เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาดูเตือนคนเลี้ยงหมาบ้าง
ข่าวแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก
เราเคยอ่านข่าวแบบนี้มาแล้ว
น้องหมาอยู่หลังรถกระบะครับ
นั่นลากหมาเป็นเหรอพี่เบิร์ตหรือยังไง
สันนิษฐานว่าสุนัขตัวนี้ถูกล่ามเอาไว้กับหลังรถกระบะ
แล้วมันก็อาจจะถูกเวียงหรือหล่นลงมานะครับ

แล้วเจ้าของไม่เห็นไม่รู้
ลากมันไปลากมันไปแบบนี้ครับ
หมาสีน้ำตาลตัวนี้โอ้โหเห็นแล้วน่าเวทนา
เอาคลิปนี้มาโพสต์ในกลุ่มควายหลุดถนน

ลงไว้เตือนใจสำหรับคนเลี้ยงหมา
ที่มักจะเอาหมาขึ้นหลังรถกระบะ
ขนาดเจ้าของรถยังไม่รู้เลยนะครับ

เจ้าของกล้องหน้ารถคันนี้พยายามขับ
ตีคู่ตีคู่รถกระบะขึ้นไป

หมาคุณหมา หมาคุณอยู่ข้างรถ อืม ค่ะ

คนขับไม่มองกระจกหลังบ้างเลย
ต้องมีอะไรแวบข้างซ้ายบ้าง
หรือตั้งใจมอง
หรือว่าตั้งกระจกมองข้างสูงเกินไป

คอมเมนต์สงสัยว่าหมาของรถกระบะคันนี้
หรือว่ารถกระบะไปชนหมาข้างถนนมา
นะครับแล้วมันติดล้อรถมา
เจ้าของเจ้าของโพสต์เนี่ยระบุว่าน่าจะเป็นรถกระบะคันนี้แหละนะครับ
เพราะเห็นเขาเรียกชื่อหมาด้วย
ขณะที่บางคนสงสัยว่าแบบนี้จะโดนข้อหาทารุณสัตว์ไหมทารุณกรรมสัตว์ไหม
เจ้าของโพสต์มาตอบว่าเจ้าของคงไม่ได้ตั้งใจ
แล้วเขาก็เสียใจเหมือนกันฮะ
นี่แหละครับการผูกสุนัขผูกหมาไว้กับหลังรถกระบะคุณก็ต้องระวัง
ถ้าไม่มีกรงให้มันอยู่อีกทีหนึ่งก่อนมันอาจจะตกลงมาแบบนี้ได้
ใช่ค่ะดูแล้วก็สงสารมากเนอะ